สำนักงานตำรวจแห่งชาติวันนี้มีเหตุระทึกเกิดขึ้นค่ะ
เพราะว่ามีชายวัยกลางคนบุกเข้าไปในสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
แล้วก็ใช้น้ำมันราดตัวเองนะคะ
ขู่ว่าจะจุดไฟเผาตัวเองเพราะว่าถูกกล่าวหาว่าค้ายาเสพติดค่ะ

เป็นวินาทีที่ตำรวจสันติบาลสามซึ่งเป็นหน่วยงานที่รักษาความปลอดภัย
ภายในบริเวณสำนักงานตำรวจแห่งชาติเข้าไปแย่งน้ำมันก๊าซและไฟแช็ก
จากมือของนายบุญลือมะกำคนเก็บของเก่า
แล้วก็พาไปสงบสติอารมณ์นะคะที่อาคารกองรักษาการสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
กลับไปก่อนหน้านี้ค่ะคุณผู้ชมนายบุญลือคนนี้ได้เดินทางไปที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติ
เรียกร้องขอพบพลตำรวจเอกพงศพัฒน์พงษ์เจริญรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
เพื่อที่จะร้องขอความเป็นธรรมเพราะว่าถูกกล่าวหาว่าค้ายาเสพติด
จนทำให้ต้องเป็นหนี้เงินกู้นอกระบบและถูกยึดทรัพย์สินไปทั้งหมด
ตลอดเวลาที่มีการเรียกร้องนายบุญลือได้นำน้ำมันก๊าซมาราดตัว
และจุดไฟแชคอยู่ในมือตลอดเวลานะคะ
แล้วก็ตะโกนห้ามเจ้าหน้าที่ทุกคนเข้าใกล้และพูดอยู่ตลอดว่า
ไม่ได้ความเป็นธรรมไม่ได้รับความเป็นธรรมพูดอยู่แบบนี้ค่ะ
หลังจากตำรวจได้ตรวจสอบไปยังสถานีตำรวจนครบาลหนองแขม
ก็พบว่านายบุญลือมีประวัติพยายามทำร้ายตัวเอง
และก่อเหตุฆ่าตัวตายมาแล้วหลายครั้ง
และพบว่าใช้ยาเสพติดเกินขนาดด้วยนะคะ
จากนั้นตำรวจได้มีการควบคุมตัวนายบุญลือ
ส่งให้แพทย์โรงพยาบาลตำรวจตรวจรักษาก่อนปล่อยตัว
ให้กลับบ้านโดยไม่มีการดำเนินคดีอะไรค่ะ